ทุกท่าน หัวข้อที่พวกคุณต้องแข่งขันคือ
มีอะไรอะ นั่นอะไรอะ ซุปหัวสิงโต ซุปหัวสิงโตเป็นอาหาร
ไหวเวยที่มีชื่อเสียง วัตถุดิบหลักก็มีเนื้อหมูติดมัน
ใหญ่ รสชาติเหนียวนุ่มและอร่อย คนที่ทำได้แย่ที่สุดต้องบอกลาสนาม
แข่งไป จับเวลา หกสิบ นาที เอาล่ะครับ สตาร์เชฟทั้งสี่
การแข่งขันเริ่มได้ ไปเลย
รอบคัดคนออกสตาร์เชฟทั้งสี่ต้องทำซุปหัวสิงโตภายในหนึ่งชั่วโมง
ผู้ชนะทั้งสามท่านจะเข้าสู่รอบต่อไป
ส่วนสตาร์เชฟที่เหลืออีกหนึ่งคนต้องถูกคัดออก
ฉันไม่มีโอกาสโชว์ฝีมือทำซอสแดงในรายการ
ดังนั้นวันนี้ได้รับโอกาสแล้ว
ต้องโชว์ฝีมือให้ดี นี่คือจุดเด่นของฉันค่ะ

ซุปหัวสิงโตที่เคยทำมันต้องแข็ง
และวันนี้ต้องใส่ไข่แดงเค็ม
เพราะลูกชิ้นเนื้อต้องใช้น้ำเยอะๆ
ขั้นพื้นฐานก็ต้องเลือกต้มน้ำก่อน
นี่เป็นวิธีที่ปลอดภัยหน่อย

ตอนที่กำลังทำและได้ยินเสียงนานะร้องเสียงดังอยู่ข้างหลัง
ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น

ความคิดแรกคือหมูปั้นของเธอไม่แห้ง
ผมก็เลยต้องไปช่วยเธอนิดนึงอะครับ
น้ำเยอะเกินไปนะครับ ติดกันหมดแล้ว

หมูปั้นของผมถ้าใช้หม้อความดันผมกลัวว่ามันจะร้อนเกินและทำให้หมูเป็นก้อนแตกออก
โอ้โห ไอ้น้ำตรงนั้นเหมือนสภาพจิตใจผมตอนนี้
ชีชีชีผมอธิษฐานไม่หยุดเลย
เทวดาจ๋าโปรดไว้ชีวิตลูกด้วยจ้า
พอออกมาต้องเป็นรูปเป็นร่าง
เทวดาจ๋าขอร้องละจ้าขอร้อง

แตกหรือเปล่า ไหมสินไปชิง อย่าแช่ง
โอ้ เงยทำได้
ผมเห็นว่ามันยังสมบูรณ์ครบถ้วน ความกดดันในตัวผมก็ลดลง
เหมือนหม้อความดันที่ปล่อยไอ้น้ำสูงขึ้นไป รู้สึกถึงความหอมหวานและอร่อย
ผมจะเริ่มนึ่งแล้ว สองนาทีสุดท้ายทุกคนรีบๆปรุงเลย

ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
ครับคนแรกเชิญซินไปชิงนำอาหารขึ้นมาครับ

อืม

ผมอยากจะบอกท่านกรรมการที่เคารพหนึ่งเรื่อง

เพราะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าจะซ่อนก็ไม่ได้
มีลูกหนึ่งที่เล็กมากเลย คุณเห็นเปล่า

หัวสิงโตสามลูกนี้ผมทำให้ครอบครัวผมสามคนครับ

ราชาเรื่องเล่าซินไปฉิง

เอาละมาลองดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะ

มีความเหนียวนุ่มไม่มากพอนี่เป็นข้อบกพร่องที่ใหญ่มาก
พูดถึงรสชาติโดยรวมแล้วมันค่อนข้างมันเข้มข้นไปหน่อย
สู้สู้ซินไปชิง สู้เขานะ

ต่อไปขอเชิญจางเลี่ยงนำอาหารออกมาข้างหน้าครับ
จากส่วนผสมของเมนูนี้เนี่ยผมคิดว่าทำได้ไม่เลวเลยทีเดียวนะ
แต่ยังไม่ถึงขั้นที่ละลายในปากนะครับ
ขอบคุณจางเลี่ยน ขอบคุณครับ เอาละ

เอาละจากสีสันน้ำซุปมันใสกว่าและเยอะกว่าของจางเลี่ยง

มันเข้าปากแล้วก็ไม่ติดกันด้วยนะ อ๋อ
ดังนั้นเนื้อหมูของคุณมันละลายในปาก
ระหว่างคุณกับจางเลี่ยง ผมมีคำตอบในใจแล้ว ค่ะ

นานะ หน้าตารูปร่างของซุปหัวสิงโตไม่ตรงตามมาตรฐาน
เห็นไหมครับหัวสิงโตต้องไม่แตกขนาดนี้

จานนี้ต้องใช้ฟันเคี้ยวและกัด
มันถึงจะแยกออกจากกันได้นะ

สตาร์เชฟทั้ง สี่ การแข่งขันทำซุปหัวสิงโตรอบคัดคนออก
หนึ่งในพวกคุณต้องถอดผ้ากันเปื้อนออกและบอกลาสตาร์เชฟของเรา
คณะกรรมการตัดสินใจแล้วว่าจะให้คนที่ทำดีที่สุด
เป็นหัวหน้าทีมอีกทีมหนึ่งในการแข่งในรอบถัดไป

ระหว่างคุณสองคนผู้ที่ทำได้อร่อยที่สุดก็คือ

หวังหลินพูดแทนผมแล้ว เย่อีเชียน

คุณจะได้เป็นหัวหน้าทีมภาคสนามในการแข่งนัดถัดไป
คุณต้องแข่งกับทีมของหยางกงหรู เย่เชียน จางเลี่ยง
พวกคุณรอดแล้วนะ เชิญโซนพักผ่อนได้
ยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ

และคนที่รอดก็คือซินไปฉิง
อืม ขอบคุณครับ ขอบคุณซินไปชิงคุณรอดแล้ว

นานะ คุณเป็นคนจริงจัง และเป็นผู้หญิงที่มีรอยยิ้มตลอด
พวกเราชื่นชมและชื่นชอบที่คุณแสดงออกถึงความรัก
เราต้องขอบคุณคุณมาก ที่คุณมารายการ Star Chef ของเรานะครับ
ตอนนี้เชิญกลับไปที่เคาน์เตอร์ถอดผ้ากันเปื้อนวางไว้ และบอกลาเพื่อนๆด้วยครับ
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
ฮาเทโย ผมโทมินจุนครับ ไปนานะ
ผมชอบคุณจริงๆนะ เจอกันครั้งหน้านะครับ บ๊ายบายครับ